เราติดตามเรื่องของหมอชนะสูตรศพของผู้ตายหน่อยนะฮะ
แล้วก่อนหน้านี้มันมีใบออกมาจากหมอชนสูตรหมอนิติเวศ
ของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับ
ว่าผู้ตายเป็นผู้ชายวัยยี่สิบสี่ปีเสียชีวิต
สันนิษฐานว่าเกิดจากพิษจากสารของเมดแอมเฟตามีน

และทีนี้พอคลิปมันเผยแพร่ออกไปว่าผู้ตายน่าจะถูกซ้อมถูก

เอ้าแล้วยังไงมันไปขัดต่อสิ่งที่เห็นในคลิปหรือเปล่า

เมื่อวานโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ออกมาชี้แจงเหมือนกัน
บอกอันนี้เป็นผลการตรวจเบื้องต้นเพื่อจะไปยื่นให้อำเภอ
ให้เขาลงซะว่าเป็นการลงทะเบียนการตายด้วยสาเหตุอะไร

แต่จริงแล้วมันต้องรอชนะสูตรจากแล็บ
นี่ฮะกลายเป็นประเด็นเมื่อคืนใครที่ไปฟังขับเฮาส์
ทนายตั้มตั้งกลุ่มขึ้นมา
และพาดหัวไว้ตัวโตบอกว่าอย่าเพิ่งด่าหมอชนะสูตรนะครับ

แล้วคุณหมอชนสูตรซึ่งเป็นหมอนิติเวศโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ได้เข้ามาตอบคำถามต่างนานาให้กับคนในคลับเฮาส์
โอ้โหคุณอริยา ผมนั่งฟังกันหูผึ่งเลย ค่ะ
จริงคุณ นะฮะว่ามีคำถามอะไรแล้วคุณหมอกล้าพูดกล้าเปิดเผยออกมาอย่างไรบ้าง
ประเด็นแรกก่อนประเด็นที่คุณหมอลงในใบรับรองการเสียชีวิต
คุณหมอชี้แจงออกมาแบบนี้ครับบอกว่าตำรวจไม่ได้แจ้งประวัติที่แท้จริงในวันแรก
ที่นำศพมาส่งแจ้งแค่ว่าคนคนนี้ตายแล้วหนีจากการจับกลุ่ม
จากการเสพยาเสพติดหรือยาไอซ์ หมอตรวจสอบพบสารเมทแอมเฟตามีนในปัสสาวะจริง
หมอจึงลงใบรับรองการตายในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าพิษจากเมดแอมเฟตามีน
อันนี้หมอยืนยันพูดจากปากเลยนะเราก็ฟังจากหูนะ
ในโซเชียลมีการวิพากษ์วิจารณ์หมอไปเยอะเลยมีการมโนกันเยอะเลย
ผมไม่ฟ้องครับ รอเพราะว่าผมมีจัญญาบันของแพทย์
คุณหมอคุณหมอถูกตำรวจข่มขู่ให้เขียนรายงานการตายหรือไม่
คุณหมอนิติเวชโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ออกมาเปิดเผยแบบนี้
บอกว่าตำรวจที่นำส่งศพขอให้หมอเขียนผลว่าเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลว
ไม่งั้นผู้กำกับจะไม่สบายใจ อันนี้เป็นเรื่องจริง
คุณตำรวจส่งศพมาขอแบบนี้จริง แต่หมอยืนยันว่า อืม
จะเขียนตามผลตรวจศพที่เจอจริง หมอบอกแบบนี้ครับ
ผมไม่เกรงกลัวคำข่มขู่หรือคำร้องขอใดๆแม้ว่าท่านมาขู่ว่า
ผมจะถูกฆ่าหรือถูกอุ้มเนี่ยผมไม่กลัวนะ ผมเป็นหมอ
ผมไม่กลัวเลยตำรวจจะขู่หรืออะไรก็ตามนะฮะแต่วันนั้นตำรวจที่ส่งศพ
เขาแค่ขอร้องเฉยให้เขียนแบบนั้นแบบนี้
แต่หมอก็เขียนใบรับรองตามผลการตรวจเบื้องต้นที่พบ
ก็คือพิษจากเมดแอมเฟตามีน
คุณหมอไทม์ไลน์ผู้เสียชีวิตเป็นยังไงอันนี้ก็สำคัญนะฮะ
ไลน์เป็นแบบนี้ครับตำรวจส่งผู้ป่วย
ซึ่งขณะนั้นยังไม่เสียชีวิตไปที่โรงพยาบาลปรินส์ปากน้ำโพ

ในทางการแพทย์ถือว่ายังไม่ตาย
มีการส่งต่อคนไข้มาที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ในภายหลัง

สรุปได้ว่าคนไข้ไม่ได้ตายทันทีหลังเหตุการณ์ในคลิป
แต่ตายหลังจากนั้นสิบชั่วโมงกว่า

ชันสูตรห้องแล็บจะยืนยันอะไรได้บ้างครับคุณหมอ
คุณหมอบอกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะทุกคน

และจะเผยข้อเท็จจริงทั้งหมด
คนถามว่าผลแล็บจะมีผลต่อคดีไหมคุณหมอ
หรือทำให้กลุ่มตำรวจพวกนี้หลุดคดีหรือไม่
หมอตอบว่าผลแล็บจะมัดทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจน
มีคนถามว่าเมื่อตำรวจรุมทำร้ายแล้ว
ถึงมีการยัดยาใส่ปากผู้ต้องหาในภายหลังหรือเปล่า

คุณหมอตอบว่าจากผลตรวจศพ

แสดงว่ามีการเสพเข้าร่างกายระยะหนึ่งแล้ว

จึงไม่น่าจะใช้การยัดยาณเวลาที่เกิดในคลิป

อาจจะยังไม่ได้ผ่านกระบวนการย่อยใด

ร่างของศพมีร่องรอยถูกทำร้ายหรือไม่คุณหมอ
คุณหมอบอกว่ามีร่องรอยบนใบหน้าเล็กน้อย

ไม่มีแผลที่คอจากการถูกคลุมถุงหรือการรัด
ว่ามันมีผลยังไง
หมอมีข้อมูลเดี๋ยวไปเปิดกันในศาล

ผมลงใบรับรองตามผลการตรวจจริง
แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ
คุณหมอบอกว่าขอให้สังคมรอผลการตรวจแล็บ

อีกไม่กี่ชั่วโมงสังคมจะได้รู้ความจริงทั้งหมด